สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ ไข่ สด ข่าวใส่ ไข่ ใหม่ ให้ เยอะ ให้ เยอะ วันนี้มาพร้อมกับฝนที่ถล่มเมืองมากๆทีเดียวนะคะ จริง

ของมือฆ่าระดับโลกกันสักนิดหนึ่ง
คุณผู้ชมจำได้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่
มีนักฆ่าไปฆ่าชาวต่างชาตินะคะ

เป็นคนอินเดียแต่ว่าสัญชาติแคนาดา
ไปเสียชีวิตที่วิลล่าหรูแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต

ณตอนนั้นเนี่ยคือเราเห็นภาพโอ้โหแบบอุกอ่านมาก
ก็คือมีนักฆ่าอยู่สองคนขับรถไปแล้วก็ไปยิง
เสียชีวิตไปแล้วปรากฏว่ามือฆ่านั่นนะคะ
ออกนอกประเทศไปเรื่องเกิดขึ้นจริงตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์
นักฆ่านี่หนีออกต่างประเทศไป
วันที่หกกุมภาพันธ์ผ่านทางสนามบินสุวรรณภูมิ
ปรากฏว่าณวันนี้ค่ะ
เขาจะต้องมีการส่งตัวมือฆ่าระดับโลกเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเลยนะคะ
เพราะณวันนั้นเนี่ยเขาหนีกลับไปที่แคนาดา
ปรากฏว่าทางแคนาดาเองเขาก็เลยจะมีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ย
กลับมาทำแผนเรื่องของค่า สถานการณ์ที่ภูเก็ตนะตอนนั้นใช่ไหม
ทีนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
พร้อมด้วยกองฮานุมานตำรวจเจ้าหน้าที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นายค่ะ
เดินทางไปที่แคนาดาเพื่อที่จะไปรับตัว นักฆ่าคนนี้กลับมาที่เมืองไทย
ปรากฏว่ามาถึงเมืองไทยต้องมีการอารักษากันเป็นเรื่องเป็นราว
คือลักษณะคือเขาเป็นผู้ร้ายข้ามแดนที่เป็นมือฆ่าระดับโลก
คือในต่างประเทศเขาเคยไปก่อคดีการฆ่าผู้อื่นในต่างประเทศหลายประเทศแล้ว
ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่กลัวว่าจะมีการแบบว่าช่วงชิง

เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เลยมีการอารักษาที่ค่อนข้างเข้มงวดมาก

มากค่ะแต่นี่มีการส่งตัวมาที่เมืองไทยก่อน
พร้อมอาวุธหนักครบมือเดินทางไปยังท่ากัศยานทหารบนหกดอนเมืองนะคะ
เพื่อที่จะไปรอรับตัวผู้ต้องหาคนสำคัญ
ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติจากประเทศแคนาดา
กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ
ซึ่งการรับตัวผู้ต้องหาก็ดำเนินไปด้วยความรอบครอบมากอย่างที่บอก
เสียชีวิตที่บริเวณหน้าวิลล่าเอก็คือริมหาดโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

แล้วก็ไปรับกลับมาโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศค่ะ
ก็นำตัวผู้ต้องหารายนี้มาถึงสนามบินนะคะมาถึงดอนเมือง
เมื่อเวลาประมาณ๒๓นาฬิกาของวันที่๒๘พฤษภาคม
ก่อนที่จะนำตัวมาควบคุมที่กองปราบทันที
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าสำหรับการรับมอบส่งตัวผู้ต้องหาข้ามแดนคนนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เจ้าหน้าที่มีการปิดสนามบิน ปิด บางส่วนนะคะ ปิดบางส่วนเพื่อที่จะกันพื้นที่เอาไว้ค่ะ ค่ะ
เป็นการชั่วคราวพร้อมกับมีการเคลียร์เส้นทางการจัดการจรจรแบบพิเศษ
แล้วก็วางกำลังป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดเส้นทางเลยค่ะ
สำหรับสาเหตุอย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงต้องมีการจัดความปลอดภัย

แล้วก็เป็นสมาชิกคนสำคัญของอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติ
ลักษณะคือเขาเป็นบริษัทเลยนะคะที่รับจ้างฆ่าระดับโลก

ก็เลยเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะถูกลักลอบชิงตัวหรือว่าฆ่าปิดปากระหว่างส่งตัว
เขาก็เลยมีการปิดล้อมอย่างหนาแน่นิดนึง

ใช่ถูกต้องก็เดี๋ยวเขาก็คงจะไปดำเนินคดีต่างในประเทศไทย
เพราะเขามีการมาฆ่าที่นี่เนาะ อืม อืม

พี่มดติดตั้งแต่ลงทางด่วนมาเลยใช่ไหม

แต่แน่นอนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาการเมืองเป็นเรื่องร้อนแรงจริงนะฮะ

เขาก็บอกว่ามีการดิวรับที่สิงคโปร์
แต่ตัวเองมีโอกาสไปสิงคโปร์แล้วเป็นยังไงไหนเล่าสิ
เรื่องยังไง เล่นกับลูกคุณโอ๊ค หนูเห็นรูปเห็นรูปอยู่ ที่มดลงในไอจีอะ

ไป ก็เรียกได้ว่าลูกหลานครบ ไปเยี่ยมไปเยี่ยมคุณคุณตาคุณปู่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไปเยี่ยม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้มีดีลอะไรกันตัวเองก็ไปเล่นเถอะยัง
ไม่มีการพูดการเมืองกันเลยระหว่างพวกพี่

ตั้งแต่แบบว่าเด็กโทนี่ทีน่าคลอดมาอย่างนี้
เขาบอกเขาไม่เห็นเขาเพิ่งได้เห็นเด็กแฝดครั้งแรก
เขาก็ค่อนข้างจะติดติดหลานพาหลานไปเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้
ความคุณตาต้องเป็นคุณตาใช่ไหม
คุณตาขออันนี้เป็นคุณปู่ถ้าสมมุติลูกของคุณโอ๊คพานทองแท้ก็จะเป็นคุณปู่

ลูกของคุณอิ๊งไม่ได้เอาลูกไปเพราะยังเด็กน้อยอยู่อย่างคุณคุณเอม
คุณเอมก็จะเป็นคุณตาเขาก็จะต้องแค่เอาจริงนะแค่แบ่งคิวหลานลูกก็หมดแล้ว

ใช่ไหมเจ็ดกี่คนอะลูกคุณลูกคุณลูกคุณเอมสามลูกคุณโอ๊คสองก็ห้าคนแล้ว
เขาก็อยู่กับครอบครัวเขาน่ะสองสามวันที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าเขาบอกโอเคละ อืม
ดิวรับสิงคโปร์ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่หลายคนไปจับตาดิวรับที่อังกฤษ
อังกฤษ ดิวรับอังกฤษที่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ไปดูบอลเฉยๆหรือเปล่า
คือพรีเมียร์ลีกปิดสนามคือลูกคุณเศรษฐาเขาเรียนอยู่ที่นั่น ถูกต้องไหมฮะ ระหว่างคุณเศรษฐา
สุดท้าย เขาบอกโอ้เลสเตอร์ตกชั้นด้วยนะ ดิวครั้งเนี้ย อืม
ไม่คือต้องบอกว่าแมทถ้าเรื่องบอลเลสเตอร์ก็ต้องลุ้นหลายต่ออยู่
กันเนี่ยมันก็ยากแล้วล่ะ ปรากฏว่าเราต้องย้อนกลับไปก่อน
เปิดสนามกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของบอลมัชนะฮะ
โดยผลการแข่งขันเนี่ยเอฟเวอร์ตันเนี่ยสามารถชนะเอาไปได้หนึ่งต่อ
ศูนย์ส่งผลให้เลสเตอร์ตกชั้น
ฬาไม่ค่อยเป็นด้วย อะ น่าวันนี้ต้องอ่านข่าวกีฬา

แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คนจับตามองคือทั้งคุณเศรษฐา
แล้วก็คุณอนุทิน

ที่แล้วเราเห็นอยู่แล้วว่าไปสวิสใช่ไหมฮะไปไปประชุมขององค์การอนามัยโลกใช่ไหมแต่ปรากฏว่าอันเนี้ย
มาอยู่ที่อังกฤษซึ่งคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเพ
ถูกต้องไหมฮะอ่าใช่ค่ะนี่คือลูกชายของคุณวิชัยนะครับ
ก็ที่สนามเลสเตอร์เนี่ยแหละล่าสุดครับเขาบอกว่าคุณเศรษฐาทวีสิน
ซึ่งเป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
แล้วก็เป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรีพักภูมิใจไทยเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย
บอกโอ้โหสองคันดิเดตเนี่ยไปร่วมชมการแข่งขันนัดนี้ด้วย
จากสองคนแล้วยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ปรากฏตัวนะฮะกับ
กับคุณเศรษฐานีบิ๊กแจ๊ดก็ไปเห็นไหมอืม
คนก็เลยจับตามองเอ้า อย่างเงี้ย คุณเศรษฐากับคุณอนุทินไปเจอกัน เออ
มันจะมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า เขาจะได้คุยกันไหมนะ
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติเราไปดูในไอจีของไทยรัฐตอนนี้ไทยรัฐ
เขาก็บอกว่าถ้ำกลางฝูงคนนับหมื่นเต็มความจุสนามเนี่ยนะ
ค่ะ ต้องยอมรับต้องเสียวิภาพวิจารณ์กันอย่าง
โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าการเจอกันของ
คือเป็นสองพักที่คนก็ พูดถึงเยอะว่า
เขาจะมีการไปพูดคุยเจรจากันหรือเปล่านะอะไรแบบนี้
แต่ล่าสุดเขาบอกว่า
ก็มีการ เคลื่อนไหวผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้แหล่งข่าวบอกคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
เขาได้พูดกับนักข่าวไทยรัฐแล้ว

อันนี้คือแหล่งข่าวของคุณเศรษฐานะครับ ค่ะ
นายเศรษฐามีกำหนดการจะมาดูฟุตบอลนัดนี้อยู่แล้ว
โดยได้แจ้งกับคนสนิทเป็นจำนวนมาก

อันนี้คือเป็นแพลนที่เขาจะมาดูก่อนการเลือกตั้งอยู่แล้ว
แล้วคุณเศรษฐาเนี่ยมีความสนิทสนมกับนายอายวัฒน์
ก็คือ ลูกชายของคุณวิชัยอ่าลูกของคุณ

จึงเดินทางมารับชมและมาให้กำลังใจ
โดยนายเศรษฐานั้นนั่งคนละโซนกับนายอนุทินชาญวีรกูล

แล้วก็ที่เดินทางมาชมฟุตบอลแมทนี้
หลังจากเสร็จภารกิจที่กรุงเจนีวานั่นคือคุณอนุทิน
คุณอนุทินไปประชุมที่เจนีวานะฮะ

จากนั้นคุณอนุทินก็ได้เดินทางต่อมาที่ประเทศอังกฤษ

อันนี้คนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
เขาก็เป็นคนต้อนรับทั้งสองท่านอยู่แล้ว
แล้วก็บอกว่าผลการแข่งขันพอจบปุ๊บ

เพื่อมาให้กำลังใจ คุณอายวัฒน์ คือ

เพราะคุณอนุทินเองคุณเศรษฐาเองก็เป็นอดีตนักธุรกิจมาก่อน

ทั้งของคุณเศรษฐาก็สนิทกับทางคุณอายวัฒน์อยู่แล้ว
คุณอนุทินก็เสนอคุณอายวัฒน์อยู่แล้ว

พรรคก้าวไกลน่าจะเป็นที่จับตามอง

เขาบอกพรุ่งนี้จะมีการพูดคุยกับอีกเจ็ดพักการเมือง
โดยจะเน้นการพูดคุยถึงการทำงานเป็นหลักการว่า
มีเรื่องอะไรที่จะผลักดันทำงานร่วมกัน
และอาจมีการตั้งคณะทำงานส่วนตัวนะฮะ
ส่งตัวแทนมารับผิดชอบในการประชุม
เพราะเขาบอกว่าเราอาจจะคุยกันน้อยไปหรือเปล่า

ดิวรับที่ระบุว่าพักเก้าไกรอาจจะต้องมาเป็นฝ่ายค้าน

นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าจริงแล้วแกนนำทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยลดความกังวลเรื่องนี้แล้ว
เพราะเน้นการพูดคุยภายในมากกว่า
ก้าวไกรยังไม่มีแผนอื่นรองรับ
เพราะมั่นใจว่าสามารถเดินหน้าจัดรัฐบาลได้
กลางเดือนมิถุนายนนี้อีกไม่กี่วันนี้นะฮะ

รวมทั้งเดินหน้าอธิบายความคลายกังวลต่อสว

นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปครบตรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมากันต่อครับ

คือเขาบอกว่านี่มีตำรวจเกี่ยวข้องจริงไหมอันนี้ต้องตรวจสอบ
คือผอบตรถึงขั้นบอกว่าสั่งสอบด่วนเลย
ถ้ามีใครเอี่ยวก็ลงโทษ
ฝากไปบอกด้วยว่าถ้าเงินไม่พอก็ไปทำอาชีพอื่น
เพราะจริงเขาบอกว่ามันมีกรณีนี้มานานมากแล้วนะคะ
แต่แค่ยังไม่เคยได้มีใครแบบตีแผ่ออกมา

จริงมันหลายปีเป็นสิบสิบปี
เนี่ยค่ะคือพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศนะคะ

ให้ตำรวจทางหลวงตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็เรียกนายตำรวจระดับผู้กำกับการ
และสารวัตรทางหลวงทั่วประเทศเข้าประชุมเลย
เตรียมความพร้อมก่อนตั้งคณะทำงานสืบสวนแบบถอนรากถอนโคนต้นน้ำถึงปลายน้ำ
เขาบอกว่าจริงแล้วอันนี้นี่รวมไปถึงฟอกเงินเลยนะต้องยึดทรัพย์กันเลยนะ
คือถ้าพูดถึงข้อมูลที่ได้ประสานกับสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยใช่ไหมคะ
เขาบอกว่ามีภาคเอกชนกลุ่มผู้ประกอบการขนส่ง
เขารวมตัวกันทำสติ๊กเกอร์หรือว่าป้ายต่าง
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่เราขึ้นอะที่เป็นป้ายเป็นสติ๊กเกอร์เป็นรูปต่างๆอะนะคะ
ซึ่ง เขาบอกต้องตรวจสอบหน่อยว่ามันมีการเกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่
คือตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยไหม

ถ้ามีตำรวจเกี่ยวข้องมีเอี่ยวด้วย
ก็จะถูกดำเนินการทางวินัยแล้วก็อาญา
เพราะว่าเป็นตำรวจมันต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว

อืมซึ่ง อย่างที่บอกไปว่าจริงจริงเนี่ยเออ
เขาก็มีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า

สัก ระยะ เลยอะสักระยะ มากๆแล้วก็มีการเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆ มีสติ๊กเกอร์รูปเนี่ย อ่าเนี่ย พระจันทร์พระจันทร์บ้างพระอาทิตย์ยิ้มบ้าง นาน แล้ว อืม ค่ะ เนี่ยอัน เนี้ย
แล้วก็จริงมันมีห้าสิบกว่าอัน
จริงเขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีมากกว่านั้น

คือมันก็จะกลายเป็นเหมือนโอเคคุณจ่ายมา

เพราะอันนี้มันเหมือนกับเวลาเราผ่าน
บางทีมันก็จะไปเรื่องของ

เรื่องกรณีรถน้ำหนักบรรทุกเนี่ย

แต่ว่ามันผ่านด่านได้เลยโดยที่ไม่จำเป็น

สติ๊กเกอร์นี้เหมือนเป็นโค้ดลับอะเห็นปุ๊บ

ลายเป็นกรณีแบบ เป็นบัตรผ่านไปแบบนั้นนะคะ เป็นบัตรพิเศษ

เป็นแบบว่ารายเดือนเดือนละ

เขาประกอบธุรกิจแบบสุจริตที่เขาไม่ได้ซื้อสติ๊กเกอร์พวกนี้
บางทีเขาทำตามกฎระเบียบมันก็กลายเป็นว่า

ซึ่งเขาบอกมีหลายรูปด้วยมีใบโพมีรูปพระอาทิตย

อืม
เขาบอกมีเวอร์ชั่นห้าเวอร์ชั่นหกมีตัวเลขเลขไทยอยู่ข้างล่างอะค่ะ

อืมคือเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจทางหลวงที่เป็นหน่วยงานโดยตรงในการรับผิดชอบเรื่องนี้ใช่ไหมคะ

ว่าด้วยตัวของตำรวจทางหลวงเองเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจในการสอบสวน
เขาก็ต้องประสานไปที่กองปราบให้ดำเนินการทางกฎหมายอีกทางนึง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลของผู้กระทำผิดหรือว่าดำเนินคดีใคร
ถ้าประชาชนคนไหนมีเบาะแสเนี่ยแจ้งเข้ามาได้เลย

เพราะหมายถึงว่าถ้าสมมุติใครมีข้อมูลหรือมี ทั้งหมดให้แจ้งเข้ามา ใช่ค่ะ
เพราะจริงก่อนหน้านี้คุณวิโรธก็มีเขียนบอกว่าใครที่เห็นสติ๊กเกอร์แบบนี้ให้ช่วยถ่ายรูปส่งมาให้เขาเหมือนกัน
แล้วก็มันมีเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นข้อความลับเป็นแชทลับที่เขาคุยกันเหมือนประมาณว่า
ให้แกะสติ๊กเกอร์หนูออกหน่อยคือตอนนี้มันมีสติ๊กเกอร์เป็นหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ยรีบแกะออกรีบแกะออกคนที่ติดไปแล้วให้แกะออกเขาก็ไปสั่งให้แกะออกไง เป็นรูป
มันมีหลายรูป ให้สมาชิกทุกคันแกะสติกเกอร์กระต่าย ให้หมดครับ นี่ แล้ว มี เออมันมีกระต่ายกระต่าย เนี่ย ของ ถุงเนี่ยอันเนี้ยบรรพ
เนี่ยเห็นไหมคือบางทีเขาก็จะมีพื้นที่ของเขาที่เขา ติดสติ๊กเกอร์เหล่านั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนอย่างไรอาจจะเป็นคนข้างนอกเขาทำกันเองแล้วแปะหรือเปล่า
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ที่ว่ามันต้องตรวจสอบว่าต่อให้เป็นคนนอกทำ
เก็บสวย Easy Pass จริงไหมอันนี้ตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบ

ซึ่งเรื่องที่คุณวิโรธโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ

ทางกรมทางหลวงบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ

รัฐก็เลยจะได้สนใจเอามาพิจารณาแก้ไขกฎหมายไง
เพราะปกติแล้วพวกรถบรรทุกหนักเนี่ย

เขาจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายมันต้องผู้ประกอบการ

จะได้มีการพิจารณาแก้ไขกฎหมายตรงนี้

พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พบตรสั่งให้กองบังคับการตำรวจทางหลวง

ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงไม่จริงแบบไหน
ตำรวจเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร

ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด

และการแก้ปัญหาเป็นไปอย่างเข้มข้นและจริงจัง
ตำรวจบอกว่าพร้อมรับฟังข้อมูล

เอกสารการร้องเรียนจากทุกภาคส่วน
ใครที่มีข้อมูลอยากจะแจ้งนะคะ

รับร้องเรียนเจรตำรวจทางออนไลน์

หมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าสามก็ได้นะคะ

น้อยนิดมากอะไรยังไงก็ส่งเข้าไปได้

ใช่ไหมอย่างน้อยก็บอกเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีว่า
เริ่มแบบสติ๊กเกอร์
ถ้าคนในไม่เป็นคนรับเรื่องนะ

เดี๋ยวต้องรอคุณชูวิทย์เดี๋ยวคุณชุวิตเขาต้องรับลูก
เรื่องพวก นี้ ใช่ไหมใช่ ใช่เดี๋ยวก็คงไปรับลูกกันต่อใช่รอดู
ไปดูเรื่องนี้มีการออกมาแฉสถานสงเคราะห์นะคะ

เขาบอกว่าลงโทษทารุณกรรมเด็ก

ไปช่วยหน่อยค่ะสองร้อยแปดสิบชีวิต

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีการโพสต์

ของเด็กผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่บนชะโครกค่ะ
ภายในห้องน้ำที่เรียกว่ามันมีขนาดเล็กมากเลยนะคะ

ตัดผมสั้นนะสวมเสื้อสีเขียว

สีเขียวเนี่ยรัดอยู่ที่ปากที่แขนแล้วก็ที่ขาของน้องด้วย

อยู่ใต้อ่างล้างมือภายในห้องน้ำค่ะ
พร้อมกับมีการระบุบอกว่าได้รับรู้เรื่องนี้มาเนี่ย
นิ่งนอนใจที่จะหาทางตีแผ่สู่สังคม
กว่า สองร้อยแปดสิบ ชีวิตต้องเผชิญกับความโหดร้ายจากสังคม
แล้วก็มีการแชร์คลิปเสียงด้วยนะคะ
คลิปเสียงแรกเนี่ยระบุข้อความบอกว่า
คำพูดจากปากเด็กหดหูนะ

แล้วก็ข้อความบอกว่าเขาจับหนูลง
หลุมบางอันก็มีน้ำบางอันก็ไม่มีน้ำ
เขาทั้งกัดหนูทั้งตีหนูทั้งเอามีดมาเชื่อดหนู
นี่เหรอคือสถานสงเคราะห์ใช่ค่ะเชือดเลยเหรอ
ส่วนคลิปเสียงที่สองระบุบอกว่าสถานสงเคราะห์เขาพูดกับเด็กแบบนี้กันเหรอ
ส่วนอีกคลิปนึงค่ะเป็นภาพถ่ายที่เห็นว่าด้านในเนี่ยมีห้องอยู่หนึ่งห้อง
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่ามันเจ็บเด็กมันจับเด็กขังในห้องนี้
แล้วปิดไฟทั้งมืดทั้งยุงเด็กกรีดร้องจนแทบขาดใจจิตใจทำด้วยอะไร
คือผู้โพสต์ค่ะนางสาวธัญรัฐเขาเปิดเผยว่าตัวเอง

คือเขาเข้าไปเมื่อวันที่สามสิบเมษายน
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามาทำงานที่สถานสงเคราะห์นี้นะคะ

แล้วด้วยความที่เขาเป็นพยาบาลแล้วเป็นนักจิตวิทยาด้วย

แต่ทีนี้พอเวลาพูดคุยกับเด็กไปปุ๊บเนี่ย

เวลาถามเด็กถามคำนึงเขาก็ตอบคำนึง

แล้วก็ดูเป็นแบบคนที่หวาดกลัวพี่เลี้ยง

สังเกตเห็นบาดแผลของเด็กก่อน

แต่พี่เลี้ยงก็อ้างว่าเด็กดื้อจำเป็นต้องตี
หลังจากนั้นก็เลยมีโอกาสคลุกคลีอยู่กับเด็กมากขึ้น
เด็กค่ะเขาเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจ
กล้าที่จะเล่าข้อมูลต่าง
เล่าให้ฟังว่ามีพี่เลี้ยงหลายคนที่ทำการทารุณกับเด็ก

อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแล้วตรวจสอบต่อไป
คือถามว่าถ้าเกิดไม่ได้มีใครออกมาตีแผ่เรื่องนี้
ถามว่าน้องแล้วก็เด็กกว่าสองร้อยแปดสิบชีวิตที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
เขาต้องเผชิญกับความโหดร้ายทารุณขณะนี้ได้ยังไง
ซึ่งเขาบอกว่าเด็กบางคนเขาแอบมาบอกนักจิตวิทยาคนนี้
เพราะว่าเขาโดนปิดตาด้วย

เด็กเด็กก็บอกว่าเด็กเข้าไปวันนี้ดูข่าวตอนเที่ยง

เด็กหลบตาก้มหน้าเลยเด็กก้ม

ก็กับทั้งกลุ่มอะเขาบอกทั้งกลุ่มแบบพยายามถามว่า

แต่เขาบอกว่ากรณีถ้าเด็กหลบหนีคุณดูนะฮะ

เด็กก้าวร้าวก็จะต้องแบบพูดคุยตักเตือนงดขนม
มันเป็นประโยชน์เขียนบันทึกข้อความแจ้งสตาฟ

ซึ่งถ้ากรณีหลบหนีเนี่ยมีการเข้าห้องมืด
เออเนี่ยเขามีเขา ลัก ขโมย เข้าห้อง มืดลักขโมยก็เข้าห้อง มืด

ห้องมืดอะมีทำไมก่อน
เนี่ยเขาถึงเขียนเมื่อกี้ไงว่าเด็กเข้าไปอยู่ในห้องนั้น
ยุงเวลาจะกรีดร้อง
คือก็ไม่มีใครไปช่วยเขา
แล้วแบบเด็กโดนทำคือเขาบอกพฤติกรรมของเด็กกลายเป็นแบบกลัว

มันคือการทำโทษ ไม่ใช่ มันคือการทำโทษแต่วันนี้
สภาพจิตใจของเด็กมันจะเปลี่ยนไปเลยนะ
มันต้องแยกการทำโทษกับการทรมานก่อนนะ

ห้ามพูดพูดคุยตักเตือน

เข้าห้องมืดงดขนมสองอาทิตย์
ชดใช้คูณสองคือชดใช้เป็นเป็น

ไอ้ห้องมืดเนี่ยเข้าใจแต่กรณีที่เขามีการตีแผ่ออกมาเนี่ย

เด็กถูกเชือกรัดปากที่แขนที่ขาด้วยไง

คืออันนี้มันมันต้องแยกอะมัน

ถูกแล้วเด็กอายุเท่าไหร่

คือใช้คำว่าทารุณกรรมได้นะ

มันควรมีการเซตเป็นมาตรฐานกลางไหม
สำหรับสถานสงเคราะห์เด็กหรืออะไรอย่างนี้ว่า

ไม่ใช่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่แต่ละคน

นี่มีลงหลุมด้วยนะคะมีลงหลุม
เขาบอกว่าบางอันมีน้ำบางอันไม่มีน้ำ

มีดมาเชื่อดเนี่ยคือใจร้ายเกิน
จะเอามีดมาเชื่อด นี่ไงเพราะว่ามันมีบาดแผลต่างนานา
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากเขาทำอะไร

ทุกที่ต้องมีกฎแต่อะไรที่นอก

อะไรนะเฉือนเหรอลูก เชือด
เชือด หนู ลงหลุมอย่างเงี้ย เขาใช้คำว่าเชื่อ

กัดหนูตีหนูอย่างนี้เอามีดเชื่อดอย่างนี้

ประโยชน์อันนี้คือกฎที่เขาตั้งกันขึ้นมา
หญิงแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
คือไม่ได้บอกว่าทำโทษไม่ได้นะคะมันก็ต้องทำโทษมันก็ต้องมีการเตือน

เพื่อให้เด็กออกมาเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมเนาะ
ไม่ได้ออกมาเป็นปัญหาของสังคมแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่ามันก็ต้องต้องลงในรายละเอียด
ว่าการทำโทษคือทำอะไรแบบไหนอย่างไร
ไม่ใช่ว่าเราเห็นสมควรแบบไหนก็ทำแบบนั้น
ไม่งั้นมันก็ย้อนกลับไปในยุคที่แบบขโมยของตัดมือเลยไหมอย่างนี้เหรอ มันก็รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ณะตอนนี้คือเราคาดคะเน ว่าเด็ก ฟัง จากที่เด็กๆเขาบอก แต่ในที่สุดแล้วเขาบอกต้องส่งทีมไปสอบสวนก็ต้องดูว่าคำตอบออกมาว่าไง อ่าเพราะ ว่าฟังจากที่ เด็กๆบอกอืม ใช่

โอ้โหเห็นภาพแล้วคุณดูภาพภาพนี้เราเชื่อว่า
อีกแล้ว คุณเห็นเต็มโซเชียลหมดเลยแล้วก็ทุกคนก็ผวาหมดเลย เพราะเหตุการณ์นี้เป็นผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่โรงเรียนภูบดินทร์พิทยาลัยที่หลังสวนจังหวัดชุมพรฮะ ออกมาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลยฮะเนื่องจากผู้ปกครองเด็กนักเรียนรายหนึ่งนี่คุณดูดิ ค่ะ
ถือ ปืนไปอย่าง เงี้ย น่ากลัว มาก แล้วปืนยาวแบบโอ้ ย ปืนยาวกว่าตัวเด็ก อีกอะ ถือ ปืนลูกซองอะ ยาว แล้วก็จะพาตัวเด็กซึ่งเป็นบุตรเนี่ยออกมาจากโรงเรียน
ทำให้เกิดแบบความหวาดกลัว ต่อคนที่อยู่ในโรงเรียน ทั้ง นักเรียน ครูอาจารย์ถ้าปุ๊บเธอเห็นอย่างนี้เป็นยังไงล่ะ ไม่คือการถือ ปืนเข้าไปในโรงเรียน
ไม่ไหว ไม่ต้องในโรงเรียนหรอกในห้างฉันก็วิ่ง วิ่งค่ะ มากลางถนนก็วิ่ง มันไม่ใช่ที่คือ ถูก เพราะบทเรียนเราจะใช้คำว่าถอดบทเรียนถอดบทเรียน
แต่อันนี้มันยิ่งกว่าถอดบทเรียนแล้วนะ แล้วดูเดินแบบไม่ไม่แคร์อะไรเลยอะค่ะ โอ้โหขณะเดียวกันครูก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ โดยระหว่างนั้นพ่อของเด็กเนี่ยพาบุตรของตนเองเนี่ย
กลับไปยังบ้านพักซึ่งบ้านพักเนี่ยอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณสัก สามสี่ กิโลเมตรน้อง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามเข้ามาปิดล้อมเจรจาแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ได้ขับรถยนต์ยี่ห้อเอ่อ
มิซูบิชิปาเจโร่เนี่ยออกจากบ้านนะฮะที่วนเวียนอยู่ในตัวอำเภอหลังสวนเนี่ย
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามใกล้ชิดเลยจากนั้นก็มีแถลงการเหตุฉุกเฉิน
ระบุว่าโรงเรียนภูบดินพิทยาลัยเนี่ยอืม
ขออนุญาตแถลงชี้ประเด็นหลักนี้หนึ่งผู้ก่อเหตุยอมรับว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนฮะ
ค่ะ แต่ผู้ปกครองนักเรียนได้มีการนำอาวุธเข้ามาภายในอาคารโดยปกปิดเสมือน
เอาง่ายตอนเวลาเดินเข้ามาเนี่ยเสมือนไม่มีอาวุธ ก็แอบ
ตอนเดินเข้ามาไม่มีอาวุธจากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักเรียน
ไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกันแต่เด็กที่ไปก็คือเป็นบุตรของเขาเองผู้ก่อ
เหตุเนี่ยซึ่งผู้ก่อเหตุต้องการมารับบุตรของตน ไม่ แต่พกปืนยาว
ปกติเวลาไปรับลูกรับหลานนี่ไม่ได้เอาบัตรไปรับเหรอคะเอาปืนเหรอคะ
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนักเรียนไม่ได้ถูกจับเป็นตัวประกันนะ
แต่คนที่เด็กน้อยที่โดนจับเด็กที่โดนจับอะก็คือเป็นบุตรของผู้ผู้ก่อเหตุ นะฮะ
เนื่องจากคณะครูบุคลากรเนี่ยได้จัดการความปลอดภัยตามโค้ดสาม
จากคลิปภาพจึงไม่มีนักเรียนคนใดปรากฏในเหตุการณ์เห็นไหมฮะ
รอบจะไม่เห็นนักเรียนหรือไม่เห็นเด็กนักเรียนกลัวเลย
จากคณะครูบุคลากรได้ปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
จากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พบนักเรียนเขาจึงเอาอาวุธขึ้นมาขู่

สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้มีการควบคุมและคลี่คลายติดตามโดยผู้ว่าราชการจังหวัด นะฮะ
ขอบพระคุณคณะครูและบุคลากรของเราทุกคนที่จัดแนวทางความปลอดภัยตามระบบโค้ดสามจนทุกคนปลอดภัย
ล่าสุดครับผู้กำกับการสพหลังสวนเปิดเผยว่าตำรวจได้เจรจาจนคนร้ายเนี่ยยอมมอบตัวแล้วนะฮะ
แล้วก็ตำรวจทีมเจรจาก็ได้ปิดล้อมบ้านพักภายในหมู่บ้านแห่งนี้ในพื้นที่อำเภอหลังสวน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังควบคุมตัวไปสอบส่วนที่สพหลังสวน
คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาไปรับลูกของเขาไม่ได้จะไปก่อเหตุอะไร
ประเด็นอยู่ที่เขาพกพาปืนออกไปไม่ได้มันผิดกฎหมายค่ะ
คุณจะไปรับลูกตัวเองหรือจะอะไรก็ตาม ดูปืนสิ

แต่ก็ยังต้องดูว่ารู้สึกที่บ้านจะไม่ใช่มีกระบอกเดียวหรือเปล่า
เพราะตำรวจถือเนี่ยสองกระบอกแล้ว
ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจริงพูดตรงก็คือมันไม่มีกฎหมายข้อไหน
รับรองให้คุณสามารถพกพาปืนออกไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรได้

ใช่เห็นปืนใครก็ต้องตกใจอยู่แล้ว
ไปพักสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
เอาล่ะปรากฏว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมา

เขาบอกว่าน้องเนี่ยติดคณะเพศศาสต

คือจากกรณีครอบครัวของน้องวัยสิบเก้าปีนะฮะ
ว่าที่นักศึกษาคณะเพศสัตว์เนี่ย
พาน้องไปตรวจร่างกายก่อนเนาะอืม
ก็ต้องไปตรวจร่างกายซ้ำที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำเนี่ย
ซึ่งครั้งนี้แพทย์โรงพยาบาลได้ตรวจอย่างละเอียด

หลังจากที่ผลการตรวจที่โรงพยาบาลนางรอง
พบว่ามีสารเม็ดแอมเฟตามีน

ทำให้แพทย์ไม่สามารถออกใบรับรองแพทย์
เพื่อไปประกอบการมอบตัวเข้าเรียนคณะเพศศาสตร์

โอ้โหเด็กอุตส่าห์สอบติดเพศสัตว์เนาะ

เหมือนมีการใช้ยาเสพติดมาก่อน

ล่าสุดผลการตรวจออกมาเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานะฮะ

ตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งปัสสาวะในร่างกายน้องเลย
ทำให้พ่อแม่เนี่ยค่อนข้างโล่งอก
โดยพ่อเขาบอกว่าผลที่ออกมาตรงกับพฤติกรรมของลูก
เพราะลูกไปไหนมาไหนกับครอบครัวตลอดเวลา
แม้แต่การทำเสริมทำงานเสริมเนี่ย
ก็ยังต้องทำงานที่เดียวกับแม่เขาเลยนะ อืม
นอนก็นอนกับแม่แทบจะเป็นคนเดียวกับแม่
โอกาสที่เขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะ
มองไม่ออกเลยมีเสียงไหมลูก มีเสียงไหมอะฟังเสียงก่อน หนูรอไปวันนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปวันนี้ผลเป็นปกติทุกอย่างหนูก็สามารถไปแบบปกติได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าผลมันยังเป็นบวกอยู่อันนี้เราก็ต้องประสานทางมหาลัยอีกทีค่ะเราก็สบายใจในระดับหนึ่งที่ว่าเรายังสามารถ มีสิทธิ์ที่จะสัมภาษณ์เข้าสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะเข้าได้รับการ
ษาแบบปกติ หนูยังไม่ได้ยืนยันนะว่ามันเป็นตัวนี้ เราก็ต้องรอผลตรวจอีกทีอะค่ะ เพราะว่ามันมี
ปัจจัยที่แบบว่าได้คุยกับที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอะไร
มันก็อาจจะเป็นในหลายปัจจัยเลย
อาจจะเป็นสารที่คล้ายกันก็ได้

เขาโล่งอก ค่ะ โดยเฉพาะผลที่ได้เนี่ยเนื่องจากแพทย์เขาระบุ
ว่าสามารถนำเอาไปอ้างอิงกับสถานศึกษาได้ทันที
แต่ก่อนหน้านี้ตรวจแล้วปรากฏฉี่ม่วง

ตอนนี้ไม่ต้องตรวจซ้ำแล้วเพราะตรวจอย่างละเอียดแล้วทั้งเลือด
เลือด ด้วยเลยค่ะ ปัสสาวะส่วนผลการตรวจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ย
บางทีเป็นไปได้ไหมที่เรากินอาหารเสริมอย่างเช่นพวกยาลดความอ้วนเนี่ย
มันมีด้วยเหรอ แต่บางที น้องยาลดความอ้วนมันใส่ยาพวกนี้นะ
บางทียาบางตัวตรวจก็เจอสีม่วงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าสารตั้งต้นยาเสพติดบางทีมันก็มาจากยารักษาโรคนี่แหละ
แต่เขาเอาไปแบบเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าบางทีเหมือนยาพวกพวกยาลดความอ้วนที่กินแล้วนอนไม่หลับอะ
เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีขายกันอยู่นะ มันกระตุ้นประสาทไปอะไรอย่างนี้
เขาบอกเป็นยาชุดจำได้ไหมเป็นยาชุดมันยังมีกันอยู่
เราคิดว่ามันหมดไปแล้วไม่หมดนะ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจะออกมายังไง
ทางเราก็พร้อมจะรับฟังและมาหาที่มาด้วยกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ขณะนี้หากไม่พบสารเอสเม็ดแอมเฟตามีน
หรือสารยาบ้าที่มีอยู่ในยาบ้าเนี่ยนะครับ
ขนาดนี้น้องเขาดีใจแล้วล่ะที่ผลการตรวจเลือดเนี่ยเป็นลบ
และขอยืนยันว่าตนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ไม่กินยามั่วด้วยตัวบอกเขาไม่ได้กินยามั่ว
แม้แต่ยาแก้ปวดตอนปวดท้องประจำเดือนเขายังไม่กินเลย

ยังไม่เคยกินยาแก้ปวดเลยปวดประจำเดือนเขายังไม่เคยกินยาแก้ปวด

ทีนี้ก็กำลังงงว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นยา

กินยาแบบไม่สบายกินยาขยายหลอดลมอะไรอย่างซูโดอะไรอย่างนี้
ถูกไหมอย่างสูโดนมันเป็นยาที่รักษาโดยแพทย์ถูกไหมคะ

ที่มันมี กรณีช่วงหนึ่ง มันก็เป็น
แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วล่ะ

คราวนี้ตรวจทั้งเลือดเพราะคราวนี้ตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งปัสสาวะ
ยืนยันได้ชัดเจนถ้าตรวจเลือด กว่าเนาะ

ยี่สิบเก้าเขาบอกว่างวดนี้มีลุ้นไปอีกค่ะ
แต่เดือนหน้านี่เดือนที่หกครึ่งปีแล้วนะ เร็วมาก

แล้วนะเนี่ย จริง เร็ว กำลังงงว่าทำไมมันถึงผ่านไป จริงเร็วค่ะปีนี้ผ่านไปเร็วมาก เธอเธอรู้ตัวกันไหม
เร็วมาก แม่ แก่ลูก ผ่านไปเร็วหรือเปล่าไม่รู้แต่ทุกคนจะรอเมื่อวัน ครับผมกลางเดือนต้นเดือนอะไรแบบอย่างนี้ หวยออก
นะคะอ้าวเขาบอกว่าไปกันไม่ขาดสายเลยไปขอหวยต้นโพห้าร้อยปีต้นนี้เราเคยแบบเอาไปฉายบ้างหรือยังยังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าอันไหนเขาบอกว่าหลัง
จะให้โชคชาวบ้านเนี่ยนะคะ ถูกสองงวดไปติดกันแล้ว คนก็เลยไปกันแบบไม่ขาดสาย ต้นนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ คนก็นำสิ่งของและพวงมาลัยไปแก้บนที่ต้นโพขอดูต้นโพหน่อย ขนาดใหญ่มากเขาบอกขนาด สิบห้า คนโอบ อายุมากกว่า ห้าร้อย ปีค่ะ
ซึ่งบริเวณรอบต้นโพเขาบอกแต่เดิมเคยเป็นวัดเก่าแก่มาก่อนเมื่อสมัยห้าร้อยกว่าปี
โดยนายปรัชญา เสิร์ชลือชาในอำเภอบ้านไร่อะค่ะเขาก็ไปพร้อมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอกควาย ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไปกันหมดเลยคือก็เข้าไปสำรวจต้นโพยักษ์ขนาด สิบห้า คนโอบที่อายุมากกว่า ห้าร้อย ปี เก่าแก่มากๆ เพื่อจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หมู่สองบ้านทองหลางหลังจากนั้นต้องบอกว่ามีกลุ่มชาวบ้านค่ะ
มากันเลยพร้อมกับทูบเทียนเอามาจุดขอพร้อมกับแป้งเข้ามาด้วยค่ะพี่ต้นโพอยู่กว่าห้าร้อยปีแป้งต้องไปดูสิ
แป้งถูกเทียนน้ำแดงน้ำเขียวต้องครบ เออแล้วแป้งเอาไปรูปต้นโพ
คือบอกว่ามีนางสายลมค่ะได้เลขจะเขาบอกเก้าศูนย์สามแล้วชาวบ้านต่างก็ถูกหวยจากต้นโพยักษ์ต้นนี้ค่ะ
ก่อนจะมีการนำพวงมาลัยไปแก้บนที่ต้นโพยักษ์ชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันไปเต็มเลยค่ะทีนี้ไปจุดทูบ
จุดทูปขอเลขเด็ดบางคนบอกแล้วเอาแป้งไปรูปหน่อยขอดูหน่อยซิพร้อมกับจุดทูปจีนเขาบอกว่าได้เลขอีกค่ะ
เจ็ดห้าหกไม่รู้เขาใช้คำว่าทูบจีน ทูบจีนเป็นไงวะ

ใช่ไหม นี่ไงที่เป็นทูบแบบมีตัวเลข

เออนั่นสิ ไม่เห็นเจ็ดห้าเก้าในนี้เขียนเจ็ดห้าหก

นางสายลมเขาตำแป้งไป
เขาบอกไปรูปที่ต้นโพยักษ์เขาได้เลขเจ็ดห้า
พร้อมกับโชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเป็นเลขท้าย หนึ่งห้าหก
พร้อมกับบอกว่าตัวเขาเองมาขอหวยที่ต้นโพยักษ์นี้สองครั้ง

พอมีคนยืนยันแบบนี้ไงว่าถูกสองครั้ง
แห่เลยแหละ มากันเต็มเลย

คือถ้าต้นโพเป็นคนสำลักแป้งแล้วนะคะ
จริงเขานะอายุห้าร้อยปีแล้วอะ

อย่าไปจุดทูปจุดเทียนเยอะนะเดี๋ยวไหม้นะ

ไม่ค่อยชอบเล่นอะรู้สึกว่าเล่นแล้วอกหัก
ไม่เคยถูก มันรู้สึกอกหักซ้ำอะ

ตื่นเต้นกันทั้งนั้น เลยเวลาทุกคนไปซื้อลุ้น มาก
แบบว่าแผงมาอย่างนี้ จริงค่ะ

คนเราอยู่กินกันเป็นสามีภรรยา
มันต้องอยู่กันทั้งในยามที่สุขและในยามที่ทุกข์ใช่ป่ะคะ
แต่เรื่องของผู้หญิงคนนี้น่าเห็นใจจริงคือ

แล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปเจอกับแฟน
แฟนเป็นคนเชียงรายก็คบกัน

แล้วปรากฏว่าเธอก็ตั้งท้องท้องแรกด้วยนะคะ

คลอดเสร็จปุ๊บคลอดธรรมชาติ
แต่มันจะต้องมีการเหมือนกับกรีดปากช่องคลอด

เธอบอกว่าเธอไม่ได้วางยาสลบไงคะ

ขอโทษนะคะกรีดแผลยาวไปหน่อย

นี่คือช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วที่เธอไปคลอดลูก
กลับบ้านไปก็แบบเอ๊ะเธอปวดท้องหนักมากอะ
แล้ว พอดูแผลที่เขากรีด

เขาบอกว่าแผลค่ะมันยาวไอ้หน่อยของเขาเนี่ย
คือช่องคลอดจะเลยไปถึงรูทวารอยู่แล้วอะ

แล้วกลายเป็นว่าที่ช็อกที่สุดก็คือว่า
พอปวดท้องแบบอะปวดท้องหนักอะ

บอกว่าอุ๊ยลำไส้แตกค่ะ
เพราะว่ามันมันไปดันออกไปทาง

ก็เลยต้องส่งต่อจากตอนแรกโรงพยาบาลในอำเภอ
ก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในตัวเมืองที่เชียงรายนะคะ
ก็พยายามรักษากันซึ่งวิธีการรักษาคือต้องผ่าเอาลำไส้อะค่ะ
ออกมาไว้นอกท้องก่อน คือทรมาน มากนะประเด็นอยู่ตรงที่ว่า อุ้ยตาย โอ้เพราะ ต้องมาติดเชื้อ
สามีเออขอเลิกเลยค่ะ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาให้ความสุขสามีฉันคู่รักบนเตียงไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะเขาเพิ่งคลอดลูกด้วยไง
เนี่ยเลิกไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่
แบบไม่ดูดำดูดีแล้วทิ้งลูกให้เธอเลี้ยงด้วย
ลูกเพิ่งแปดเดือนสามีเลิกไปเลย
เธอก็คือตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าจากกันยายนปีที่แล้ว
จนถึงเนี่ยพฤษภาคมนี้ใช่ไหมคะแผลก็ยังไม่หายไส้ก็ยังอยู่ข้างนอก

ลูกก็ต้องเลี้ยงทำงานหนักก็ไม่ได้
คือเธอบอกอุ๊ยมันทรมานแบบมันทรมานใจมาก โอ้โห

คือทางโรงพยาบาลที่แรกที่ทำคลอดให้ค่ะ
เขาก็มีการเรียรายเงินจากเจ้าหน้าที่พนักงานจากพยาบาลจากคนในคนในโรงพยาบาลอะ
มาให้เธอสองหมื่นบอกว่าคือช่วยได้เท่านี้จริง
ที่แบบเรียรายเงินส่วนตัวเออเรียรายเงินส่วนตัวกันมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าแล้วเนี่ยไม่รู้จะอยู่ยังไง
ทุกวันนี้อาศัยช่วยขายของพี่สาวกับพี่เขยที่ร้าน
บางวันขายได้เยอะหน่อยก็ได้วันละสามร้อย
ถ้าขายได้น้อยก็จะได้สองร้อย
มันก็พอแบ่งเบาค่านมค่ะของใช้ลูกได้บ้าง
ตอนนี้เนี่ยเดือนหน้าลูกจะครบเก้าเดือนแล้วอะค่ะ
เธอก็เลยอยากจะทวงถามความรับผิดชอบจากโรงพยาบาลหน่อยว่า
ระยะเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

เขาบอกว่าคือก็คือติดเชื้อ

แต่ก็เข้าใจว่าไปเอาไปเรียรายเงินจาก
อันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่จะไม่มีเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะเม

เขาก็เรียกอะไร แต่ก่อนก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะ

นี่คือความช่วยของการทำคลอดไง

อยากฟ้องสามีอยากฟ้องอดีตสามีเหมือนกัน
ที่แบบมาทิ้งเธอไปในวันที่แบบยากลำบากอะ

แต่พอถึงเวลาเธอได้ถามว่าเธอทำอะไรผิดเหรอ

เราก็เลยไปคุยกับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาเมงรายนะคะ

ผู้อำนวยการแพทย์หญิงอำภาวันก็บอกว่า
รับทราบปัญหาของคนไข้รายนี้แล้ว

แล้วมันต้องมีการผ่าเย็บแผลเพื่อขยายช่องคลอด
ปัญหาสำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็คือ
พบการติดเชื้อหลังการรักษาแผลก็เลยไม่สมานกัน
ซึ่งในแนวทางการรักษานี้มันต้องยกลำไส้ให้ออกมาที่หน้าท้อง
เพื่อไม่ให้กระทบกับการสมานแผลที่อยู่ใกล้กับรูทวาร
และระยะเวลาในการรักษามันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคน
ไม่แต่ตอนที่ไปกรีดเขาได้กรีดยาวกว่า

พอมันกรีดยาวต่อให้คุณเย็บแผลก็เถอะ
บางทีแผลมันปริแล้วมันแตกไง
จะสมานกันไหมหรืออะไรยังไงถูกไหมล่ะ

แล้วก็ แต่อันนี้คนที่มาช่วยคืออะไรรู้ไหม
คนในพนักงานบุคลากรในโรงพยาบาล
ถ้างั้นจะเอาจริงคือเขาต้องคนกรีด
คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็บอกว่าเงินสองหมื่นที่ให้ไป
อันนี้ไม่ใช่เงินเยียวยาจากทางโรงพยาบาลนะ
แต่เป็นเงินที่เจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคนในโรงพยาบาล

คือเขาบอกว่าแผลมันยังไม่ดีขึ้น

คือเขาก็ต้องหิ้วไส้ออกมาแบบนี้ค่ะ

แล้วคือเก้าเดือนแล้วคือคนเรามันจะใช้ชีวิตด้วยการเอาไส้ไว้ข้างนอก
ขับถ่ายผ่านไส้ที่อยู่นอกตัวแบบนี้
มันอาจจะมีการมาตรการอะไรที่เขากลับมาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเร็วกว่านี้
ต้องมีการรักษาที่มันแบบว่าต้องพยายามช่วยเหลือเขาหรือเปล่า
เพราะว่าการรักษาแบบนี้มันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายในทุกวันที่เขาจะต้องมานั่งดูแลตัวเขาเองที่มีลำไส้ห้อยอยู่ข้างนอกอย่างนี้
เขาบอกเลยว่าชีวิตเขาคือพังไปเลยแล้วเขาสวยมากนะคะหน้าตาดีเลยเป็นคนสวยเลยคนนึง
คือกลายเป็นว่าตอนนี้งานก็ทำไม่ได้คือถามว่าสมมุติไปสมัครงานจะสมัครยังไง
ตัวเองโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมมีไหม
ก็ไม่ได้เป็นหมอเราก็ไม่รู้แต่แบบมันต้องเออใครเป็นหมอตอบหน่อยสิว่า

คือเหมือนต้นทางเป็นเพราะว่าแผลที่กรีดมันยาวเกินไป
ก็เลยทำให้ไส้แตกแล้วติดเชื้อ
วิธีการแก้ไขก็คือต้องเย็บแผลข้างล่าง
แล้วเอาไส้ออกมาขับถ่ายข้างนอกเพื่อที่เวลาสมมุติว่า
ถ้าไม่ออกมาแล้วขับถ่ายทางปกติแผลอาจจะปริอีกอย่างนี้
แล้วแผลข้างล่างมันหายหรือยังล่ะ
มันเก้าเดือนแล้วมันปิดสมานสนิทแล้วหรือยัง

อายุยี่สิบเจ็ด

คืออันนี้ควรติดตามการดูแล

หรือควรจะส่งไปที่โรงพยาบาลที่สามารถทำได้

โรงพยาบาลที่เล็กไปถูกต้องป่ะถ้าสมมุติประสานกันไปประสานกันมา
ยินเรื่องแบบนี้แล้วเราก็แบบ คือก่อนจะสามีก็เรื่องนึงแต่ว่ารถเมย์ว่าต้นทางอะคือมันผิด โอ้โหนี่คือคนสาบแช่งสามีเลยนะ

มันสำคัญกับชีวิตคนมากเพราะบางทีมันอาจจะแค่นิดเดียว
เล็กน้อยของการกรีดเลยไปนิดนึงตามที่เขาพูดวันนั้น
แต่มันทำให้ชีวิตเขาหลังจากนั้นผ่านมาอีกต้องเนี่ย

คือคนเราผิดพลาดได้แหละแต่มันต้องแก้ไข
ใช่ดังนั้นต้องรับผิดชอบอย่างหนักหน่วงเลยค่ะ

คือโรงพยาบาลที่รับผิดชอบโดยตรงก็น่าจะคง

แต่ว่าถ้ามีหน่วยงานไหนหรือว่ามีที่ไหนที่สามารถช่วยเหลือได้ก็ ช่วยเถอะค่ะ ลูกก็ยังเล็กไงประเด็นเขาต้องเลี้ยงลูกคนเดียวสามีทิ้งไปไหนแล้วไม่รู้อะ แต่ถ้าอดีตสามีอยากจะชี้แจงอะไรก็ ชีวิต คนเนาะ อืม

พ่อค้าแม่ค้าแทบจะไม่ใช่คนไทยแล้วนะ
พนักงานร้านอาหารอะไรใดหาคนไทยไม่เจอแล้วค่ะ
ไม่มีบางวันบินออกมาเป็นภาษาจีนด้วย
แรงมาก อ่านก็ยากเลย เป็นกรณี ดีกว่า
ต้องถ้าไปเดินตามตลาดก่อนดีกว่าตลาดขายของอะไรอย่างนี้
ถ้าจะไปเจอพ่อค้าแม่ค้าคนไทยแล้วนะหนำซ้ำบางร้านเนี่ย
เจ้าของเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติเลย
ใช่ค่ะมันก็เลยต้องมีการตรวจสอบ
ถูกไหมเพราะว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่ตกลง

ซึ่งคุณไพโรธโชติกเสถียรนะคะอธิบดีกรมการจัดหางาน
ก็เลยมีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนร้องเรียนมาเยอะเหลือเกินว่า
เจอแต่คนต่างชาติตั้งแผงขายผักขายผลไม้
ที่ถูกร้องเรียนมาเนี่ยมีที่ตลาดฮาไทยมิตรถนนฮาไทยราช

ลงพื้นที่ด้วยตัวเองไปเลยค่ะ
และจากการตรวจสอบก็พบคนต่างชาติทำงาน
เหนือจากที่มีสิทธิ์จะได้ทำอยู่สี่รายด้วยกันนะคะ
ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักร
โดยไม่ได้รับอนุญาตสามรายด้วยกัน
รวมไปถึงพบนายจ้างกระทำผิดสี่รายค่ะ
ส่วนที่นายจ้างหรือสถานประกอบการนะครับ
ที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ย
หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือที่มีสิทธิ์

มีโทษปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท

ซึ่งอันนี้นี่คือกฎหมายการทำงานของคนต่างด้าว
พศสองห้าหกศูนย์ที่เขามีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ
จากที่พี่มดบอกไปเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะคะ
คนต่างด้าวคนไหนทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน
หรือว่าทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้เนี่ย
ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท
และจะถูกส่งกลับประเทศต้นทาง
ขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลาสองปี
นับตั้งแต่วันได้รับโทษเลยนะคะ
และหากว่ากระทำผิดซ้ำเนี่ยนะคะ

หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทไปจนถึง สองแสน บาทเลย
ต่อคนต่างด้าวหนึ่งคนด้วยนะคะ
แล้วก็ห้ามจ้างคนต่างด้าวมาทำงานอีกเป็นเวลาสามปีค่ะ
สำหรับใครที่พบเห็นการจ้างคนต่างชาติทำงานโดยผิดกฎหมายนะคะ
หรือว่าพบคนต่างชาติลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย

โทรไปเลยหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางาน
หรือว่าสายด่วน หนึ่งหกเก้าสี่ กรมการจัดหางานค่ะ
อย่างที่บอกหนึ่งต่อหนึ่งคนเนี่ยเขามีสิทธิ์จับหมื่นหนึ่งถึงแสนนึงนะ เป็นหูเป็นตากันเนอะ

ต่อคนนะฮะ ถ้าซ้ำนี่คือห้าหมื่นถึงสองแสน ต่อคนต่อหนึ่งคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นวันนี้

เพราะตอนนี้จริงร้านค้าบางร้านค้าไม่ใช่คนไทยแล้ว
ก็มันมีกฎหมายควบคุมอยู่ก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบนะคะ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นสองวันที่ฟินสุดสำหรับชาวบลิ้ง

คุณไม่เห็นดาราไปเยอะมาก เยอะมาก จริงเขาไปส่องแฟชั่นดาราด้วยล่ะ
โดนอาหารไทยตกไปคนละเมนูสองเมนูเลย

เพราะว่าเจนนี่พูดขึ้นกลางเวทีเลยบอกว่าชอบอาหารไทยมาก
มาไทยนี่สั่งไปหลายเมนูเลย แล้วก็ย้ำพนักงานสองรอบว่า อ่า
ไม่ใส่ผักชีนะคะไม่ใส่ผักชีนะคะก็โรยมาอยู่ดีเลยบอกว่า
เศร้าจังชอบอาหารไทยมากเลยนะคะแต่ว่าไม่ชอบผักชีค่ะ
แต่รู้สึกว่าโลเซโลเซหรือจีซูนะที่ชอบกินขนมอะ
ที่โพสต์ลงที่โพสต์ลงในสตอรี่
ส่วนลิซ่าไม่ต้องพูดถึงนะคะเหมือนกลับบ้านอะ

ดีใจกับชาวบลิงด้วย
ค่ะเพราะยังเหลืออีกหนึ่งเบรกค่ะ โอเคเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไปดูอาการคุณเอสกันตะพงศ์นิดนึงนะคะคุณเอสกันตะพงศ

ที่หลายคนก็แบบ รออยู่เนาะก็ออกมาบอกแล้วว่าแบบเฝ้ารอ
อาการตอนนี้ก็คือออกได้ย้ายออกมาจากไอซียูมาอยู่ในห้องธรรมดาแล้ว ดีใจ
ด้วยเนาะ ขอให้ดีวันดีคืนอะจริงๆ อันนี้ทำงานจนแบบว่าน็อกจริง ๆแล้วลูกเขาอะลูก น่ารักน่ารัก นั่งเฝ้าพ่ออยู่แบบ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังข่าวดีเนาะออกจาก ไอ ซี ยู แล้วเนาะ เขาเนี่ยแบบคอยเคียงข้างใช่อืม ใช่ค่ะเนี่ยดูสิ อะไรนี่ น่ารัก มาก ใช่เนี่ย ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะแปล ว่าน่าจะอาการก็คงจะต้องดีขึ้นแหละไม่งั้นคงออกจาก ไอ ซี ยู ไม่ได้ นะคะ อืมอืม พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะก่อนเคารพธงชาติวันนี้